และหลังจากนี้ค่ะจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อน
หลังจากนี้ไปช่วงเวลาประมาณสุดสัปดาห์ค่ะ
จะมีลมหนาวกลับมาจากประเทศจีนอีกครั้ง
ปะทะกับความร้อนและความชื้นในพื้นที่ประเทศไทย
ระมัดระวังและเตรียมตัวรับมือพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิในช่วงเวลานี้ค่ะ
อุณหภูมิทั่วไทยค่ะจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่ร้อนมากที่สุดนะคะจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลาง
ช่วงเวลาที่ร้อนมากที่สุดของวันคือช่วงเวลาเหมือนเดิมเลยค่ะ
บ่ายสองถึงบ่ายสามอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
วันนี้ฝนน้อยนะคะฝนตกเพียงร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนมากแล้วฝนจะไปกองอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ส่วนอุณหภูมิ เจ็ด วันตลอดทั้งสัปดาห์ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ในแต่ละวันนะคะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังด้วยนะคะ
และบางวันอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นฝนที่ค่อนข้างเบาบางมากค่ะ
ณช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของปีเลยนะคะ
จิบน้ำบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งด้วย
ในเวลาเวลาแบบนี้อย่าลืมน้ำน้ำบ่อย
และอย่าเป็นในภูมิที่เปลี่ยน